ภาพที่เห็นด้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเต็มจอนะครับ
เป็นภาพที่เมื่อวานมีการแชร์กันบอกว่าโอ้โหพายุลูกที่แล้วกลุ่มฝนลูกที่แล้ว
แล้วก็มีลูกศรชี้มาด้วยมาทางภาคใต้
ความจริงก็คือพายุลูกนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวมาจากพายุ
ก่อนหน้านี้เขาไปถล่ม ฟิลิปปินส์มาแล้ว อันนี้มีจริงนะครับมีจริงแล้วก็อยู่ตรงนี้จริงๆอ๋ออ๋อค่ะ
แต่ว่าจากการคาดการณ์หย่อมความกดอากาศต่ำนี้จะสลายตัวก่อน
ในบริเวณทางตอนฝั่งทางฝั่งตะวันออกของประเทศเวียดนาม
เหมือนพายุนกเต็นจำได้ไหมครับตอนปีใหม่
ก็จะถือว่ามีบทบาทสำคัญที่จะดึงลมหนาวมาสู่เมืองในของเรา

แต่ถึงอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะไม่มีพายุลูกนี้
หรือว่าไม่มีห่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้
ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
แต่ว่าในช่วง ต้นสัปดาห์หน้าลมหนาวที่ลงมา
เขาก็จะทำให้ฝนในพื้นที่ภาคใต้เยอะขึ้น
เยอะมากขึ้นแค่ไหนจุดไหนที่จะต้องรับมือกับฝนดังกล่าว
เดี๋ยววันนี้ต้องติดตามกันดีนะครับ
อย่างที่บอกแล้วครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
สภาพอากาศทั่วไทยก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ฝนภาคใต้ตอนนี้ซาลงในหลายพื้นที่
บางพื้นที่น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ
ภาคเหนือยังคงตกอยู่และคาดการณ์ว่าจะยังคงตกต่อไป
ส่วนพื้นที่ภาคกลางหลายจุดหลายพื้นที่
กรุงเทพมหานครท้องฟ้าก็จะเริ่มเปิดบ้างแล้ว
หลังจากนี้ครับเราจะได้สัมผัสลมหนาวกัน
แต่ก่อนสัมผัสลมหนาวอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกราฟิกจำลองต่อไปนี้นะครับ
เราจำลองต่อเนื่องมาจากเมื่อสักครู่นี้
ที่อธิบายเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำ
หรือว่าหย่อมฝนหย่อมใหญ่ที่ตอนนี้เคลื่อนที่มาประชิด
ในบริเวณพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกของประเทศเวียดนาม

สังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆนั้นค่อยมีการสลายตัวอย่างต่อเนื่อง
จากบริเวณทะเลจีนใต้แล้วก็เคลื่อนตัวมาประชิด
ตามแนวชายฝั่งของประเทศเวียดนาม
หลังจากนี้มีการคาดการณ์เรื่องนี้
จะมีการสลายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ

แต่ว่าช่วงวันจันทร์ครับสังเกตดูบริเวณอ่าวไทยดี
จะเริ่มมีการก่อตัวของหย่อมฝนหย่อมใหม่เกิดขึ้น
่อมฝนห่อมนี้เป็นห่อมฝนหย่อมใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
มีทิศทางเคลื่อนที่จากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก
สังเกตว่ามีการเคลื่อนที่เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง

หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนที่ข้ามไปฝั่งอันดามันนะครับ
ในบริเวณตอนกลางถึงตอนล่างเช่นเดียวกันก่อนที่จะสลายตัวไป
คาดการณ์ว่าห่อมฝนห่อมนี้จะไม่หนักหน่วงเหมือนครั้งที่แล้ว

ใช้เวลาแค่วันจันทร์กับวันอังคารเท่านั้น
ก็จะลงสู่ทะเลแล้วก็หายไปในที่สุด
แต่ว่าใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าว

อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา
ดังนั้นช่วงต้นสัปดาห์หน้าติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วย
อย่างที่บอกเลยครับว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เอง
ที่ตอนนี้เคลื่อนที่มาประชิดในบริเวณพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกของเวียดนาม
คล้ายๆกับพายุนกเต็นดังนั้นจึงสามารถที่จะดูดเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับให้แผ่ลงมาเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็แรงขึ้นเหมือนในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาที่เรามีลมหนาวมาสัมผัสกัน เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกราฟิกต่อไปนะครับเป็นกราฟิกแสดงลักษณะการย้อยลงมาของมวลอากาศเย็นสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือมวลอากาศเย็นที่หลังจากนี้เป็นต้นไปจะค่อยๆมีการแผ่ลงมาบริเวณทางตอนล่างนี่คือการคาดการณ์ในช่วงวันพุธนะครับจะสังเกตว่ามีการแผ่ลงมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
น้ำเงินนี้ถ้าหากแผ่ไปตรงไหนบริเวณนั้นจะมีอากาศหนาวนะครับ
โดยจากการคาดการณ์ก็จะแผลมาตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปแล้วก็
ต่อเนื่องไปจนถึงกลางสัปดาห์หลังจากนั้นรอลุ้นต่อไปว่าจะอยู่
อย่างนี้นานแค่ไหนทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ
จากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีวันนี้
ครับพื้นที่ทั่วไทยส่วนใหญ่นั้นเป็นสีเขียวก็คืออากาศเย็น
สบายอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสีน้ำเงินคือ
บริเวณที่มีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียตนั้น
ยังคงอยู่ด้านบนแต่ว่าวันพรุ่งนี้ครับจะเริ่มมีการ
แผลลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ทางฝั่ง ตะวันตก

พื้นที่บริเวณทางตอนบนเริ่มที่จะเย็นขึ้น
ส่วนตอนล่างก็จะมีสีเหลืองแซมก็คือเริ่มมีอากาศชื้นเล็กน้อย
หลังจากนั้นครับช่วงวันเสาร์ครับจะสังเกตว่าสีฟ้ามีการแผลลงมาปกกลุ่มในเมืองไทยแล้วนะครับ
ต่ำสุดในช่วงวันเสาร์อาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียต
ลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะหนาวเย็นหรือเปล่า
ส่วนพื้นที่ทั่วไปก็จะมีอากาศเย็นสบาย
แล้วก็จะหนาวเย็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางสัปดาห์นะครับ
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ความหนาวเย็น

เรื่องของฝนจะสังเกตว่าขณะนี้เองตอนบนภาคเหนือยังมีฝนอยู่
ซึ่งคาดการณ์ว่าฝนภาคเหนือนั้นจะอยู่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้
หลังจากนั้นท้องฟ้าจะเริ่มโปร่งแดดจะแรงในตอนกลางวัน
เพราะว่ามวลอากาศเย็นเขาเริ่มแผลลงมาแล้วดูดความชื้นกลับไปหมด
ส่วนบริเวณพื้นที่ตอนกลางก็ยังมีโอกาสเจอกลุ่มก้อนเมฆหนาตาบ้างในบางช่วงบางเวลา
โดยเฉพาะช่วงเย็นแต่ว่าโอกาสการเกิดฝนก็จะลดลง
ส่วนพื้นที่ภาคใต้ในระยะวันสองวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันเสาร์เนี่ยนะครับ
พบว่ากลุ่มฝนนั้นค่อนข้างน้อยนะครับจะมีตกประปายอยู่บ้างตามแนวชายฝั่ง
ยังไงใครที่ไปเที่ยวภาคใต้ในระยะนี้นะครับอาจจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยแล้วครับ
และภัยพิบัตรที่เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
กองทัพเรือครับดุรยางราชนาวีกองฐานทัพเรือกรุงเทพ
เขาก็ได้มีการทำบทเพลงขึ้น
เพื่อที่จะให้กำลังใจพี่น้องประชาชนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ที่ต้องเจอกับภัยทางธรรมชาติอย่างน้ำท่วม
ที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
เพื่อที่จะให้ผ่านภัยดังกล่าวนั้นไปอย่างมีกำลังใจ
แล้วก็สู้ต่อไปนะครับเพื่อที่จะฟื้นฟูให้กลับสู่สภาพปกติครับ
โหมกระหน่ำสั่งความลำบากให้พี่น้องเรา
คุณอยู่ไกลหัวใจปวดร้าวต้องทุกข์ทนเศร้า กังวล
ใจ ขอจงอย่าทุกข์ท้อแท้ แต่ทุกคนโปรดจงรู้ไว้ ว่ายัง
มีทหารเรือไทย อยู่เคียงข้างใจ เมื่อพ้องภัยมา
ที่เห็นทุกเข็นบังเกิด มองดูเถิดไทยร่วมอาสา ทุกภาคส่งใจกัน
มา จับมือกันพาผ่านวันนี้ไป
จะช่วยกันเพื่อวันพรุ่งนี้ไม่รอรีแม้ไกลหรือไกล รวมพลังทั้งกาย

สิ่งที่เห็นทุกเข็นบังเกิด มองดูเถิดไทยร่วมอาสา
ทุกภาคส่งใจกันมา จับมือกันพาผ่านวันนี้ไป
จะช่วยกันเพื่อวันพรุ่งนี้ไม่รอรีแม้ไกลหรือไกล
รวมพลังทั้งกายและใจ กองทัพเรือไทยเพื่อประชาชน
รวมพลังทั้งกายและใจ กองทัพเรือไทย เพื่อประชาชน
และนี่ก็คือบทเพลงเพราะๆนะครับจากกองทัพเรือเพื่อประชาชนวงดุริยางค์ราชนาวีฐานทัพเรือกรุงเทพที่ส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องชาวใต้ทุกคนครับและทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป